ภาคเหนือพายุฤดูร้อนเข้าถล่มแล้วนะครับ
แล้วบอกว่าโอ้โหลูกเห็บนะฮะ
ลูกเห็บนี่ใหญ่เป็นลูกมะนาวเลยนะครับ
โดยเฉพาะที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ ฮ่องศรครับตกลงมาอย่างหนักดูสิ ฮะ โอ้โฮค่ะ
หลังคงหลังคาพังเละเทะหมดครับ ขาวโพลนไปทั้งหมู่บ้านนี่ฮะ
มันไม่ใช่หิมะสิคะมันเป็นลูกเห็บสิคะ นั่นน่ะสินะฮะ
ถ้าเป็นหิมะจะสวยมาก ใช่ครับ จะเบากว่านี้เยอะ
เอามาโพสต์ไว้บอกว่านี่คือหิมะเมืองปลาย
สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
พายุฤดูร้อนลูกเห็บตกอย่างหนักในพื้นที่บ้านหัวแม่เมืองหมู่เจ็ด
ตะบนเวียงเหนืออำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร
ในหมู่บ้านขาวโพลนไปหมดครับคุณผู้ชมคุณวราพรนะเห็นไหมครับ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนอะแบบนี้ มันเยอะ ใช่ฮะคือ มันเยอะอะใช่
นี่แหละฮะหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ห่างไกลจากใจกลางอุทยานแห่งชาติ
ห้วยน้ำดังนะครับแล้วก็ใหญ่แบบนี้แน่นอนครับ
หลังคาบ้านมีทะลุนะครับเสียหายกันไป
ตอนนี้ท้องถิ่นก็ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายแล้ว
ไปที่จังหวัดเชียงรายครับตะบนดอยลานนะฮะ
ก็โดนพายุนะครับพายุพัดถล่มไปเก้าหมู่บ้าน
เสียหายไปกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนต้นไม้เสาไฟหักโค่นในหลายพื้นที่
ที่วัดร่องดูครับต้นฉำฉาต้นใหญ่เลยนะฮะ
ถูกลมพัดหักโค้นหลังคาวัดได้รับความเสียหายไป
ส่วนร้านวัสดุก่อสร้างที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับถูกพายุพัดถล่มนะครับ
พังล้มลงมาทั้งหมดเลยเจ้าของร้านถึงขั้นบอกกับทีมข่าวเมื่อคืนนี้อยู่ บ้านนะ อืม
คือพายุมันแรงถึงขั้นดันประตูเปิดไม่ได้นะครับ
พัดไปยี่สิบนาทีได้นะครับพายุถึงสงบ
คนงานโทรมาบอกว่าร้านพังเสียหายหมดแล้วลูกพี่นะฮะ
ขณะที่วัดอินทารามครับหรือวัดร่องขุนเก่า
เจอพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปีหลังคาหอบาดนะฮะเนี่ยครับ
ถูกพัดปลิวตกลงพื้นแตกเสียหายต้นไม้นะครับ
เสาไฟหักโค้นหลายต้นเทศบาลตะบนดอยลานนะครับ
กับทางปพเขาก็ลงสำรวจพื้นที่ให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วก็ดูแลเรื่องต่างเยียวยาแล้วเช่นกันนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเจอพายุถล่มไปเต็มสามอำเภอ
ส่วนใหญ่ทรัพย์สินที่เสียหายที่นี่เป็นพื้นที่ทางการเกษตรครับ
หลังคาบ้านเรือนเสาไฟฟ้าของทางราชการ
ในพื้นที่ของอำเภอกรยานิวัฒนาโอ้นี้ฮะหนักหน่อยครับ
ได้รับความเสียหายสองหมู่บ้านนะครับสามสิบสี่หลังคาเรือนมีควายตายไปด้วยหนึ่งตัว
ที่เสมิงเนี่ยเสียหายสองตะบนห้าหมู่บ้านสอดคล้องกันครับ
ต้นไม้เสาไฟฟ้าหักโค้นส่วนที่แม่อายนะฮะเสียหายห้าตำบลสิบเจ็ดหลังคาเรือน
ทุกพื้นที่ก็เตรียมได้รับความช่วยเหลือนะครับทางราชการเข้าไปเก็บข้อมูลแล้ว
ส่วนที่ระยองครับตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาในเขตอำเภอเมืองครับ
พายุฝนฟ้าขนองถล่มเป็นเป็นชั่วโมงอะเขาบอกเนี่ยฮะโอ้โหฝนตึงงี้เลย
น้ำท่วมขังหลายจุดครับโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำเช่นตลาดศูนย์การค้าระยอง
แล้วก็มีบางจุดน้ำพัดเข้าบ้านเรือนร้านค้าได้รับความเสียหายด้วย
ส่วนถนนสายหลังวัดป่าประดู่นะครับมีน้ำท่วมขังสูงกว่าสี่สิบเซนติเมตรนะฮะ
สูงใช้ได้เลยนะครับเกินไม้บรรทัศน์หนึ่ง ถนนจันทอุดม
ซึ่งเป็นถนนสายมุ่งหน้าเข้าตัวตลาดเทศบาลระยองนครระยองเนี่ย
น้ำฝนนะครับเอ่อท่วมสูงตรงนี้หกสิบเซนติเมตรนะครับ
ก็ต้องปิดการจราจรทั้งขาเข้าขาออกครับ
อากาศเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลยนะคุณนัทพงศ์สงกรานต์นี้หลายคนยังบ่นว่า
ร้อนจัดร้อนมากร้อนที่สุดกันอยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะวันนี้เราเจอกับ
พายุลูกเห็บพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่เลยแล้วก็ยังต้องระวังกัน